โดยเฉพาะเวลาที่มีโจรมีขโมยเราก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะ
เพราะว่าขโมยเดี๋ยวนี้เนี่ยบุกไปถึงวัดแล้วก็ไปขโมยต้นเงินไปขโมยเงินในตู้บริจาค
ไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมเลยคุณผู้ชมไปช่วยตามจับกันหน่อย
นี่ไงภาพจากวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ผู้ก่อเหตุได้เลยนะคะ
เป็นผู้ชายอายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีสวมเสื้อคลุมแขนยาวทับเสื้อยืดสีดำ
กางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะเดินถือโทรศัพท์มือถือ
โหมดไฟฉายแล้วก็ส่องหาทรัพย์สินเขาหาเงินนั่นแหละ
ที่อยู่ภายในสาราการประเรียนเขาก็เดินวนเวียนจนทั่วนะคุณผู้ชม
จนได้เงินนั่นแหละค่ะสมดังใจแล้วก็เดินหลบหนีไปอย่างลอยนวล
ภาพนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะคุณผู้ชมก็เลยมีการไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เกิดอยู่ที่วัดป่าหนองยางบ้านโนนกอกตำบลหนองนาคจังหวัดอุดรธานี
ทีมข่าวไปพบกับพระครูวาปีวิชัยคุณอายุสี่สิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะคะ
ท่านก็พาตำรวจไปชี้จุดที่ตั้งต้นเงินผ้าป่าที่มีธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาท
เสียบไว้เป็นจำนวนมากอะรวมทั้งเงินในตู้บริจาคเสี่ยงเซียมซี
และเงินในคล่องยักษ์อีกสองลูก ทั้งหมดทั้งมวลนั้นหายไปพร้อมโจร
เหลือเพียงร่องรอยที่รื้อคนเท่านั้นคุณผู้ชม
ท่านเจ้าอาวาสบอกอีกนะคะว่าที่วัดมีพระจำพรรษาอยู่หกรูป
วันเกิดเหตุเป็นช่วงเย็นหลังจากทำกิจของสงฆ์เสร็จก็ช่วยกันตัดกิ่งต้นยูคาลิปตัสที่อยู่บริเวณรอบวัดจนค่ำ
พอเหนื่อยล้าพระแต่ละรูปท่านก็พากันแยกย้ายกลับกุฏิของตัวเองไงไม่ได้มาดูตรงที่จุดเกิดเหตุนี้นะคะ
และในช่วงที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุสุนัขที่เลี้ยงไว้ภายในวัดก็ไม่เห่าด้วยสิ
ก็เลยไม่มีใครสังเกตถึงความผิดปกติ
มันอาจจะชินไหมมันอาจจะเคยเห็น
เพราะว่าคนเข้าออกเป็นปกติใช่ไหม
ก็เป็นไปได้นะคะซึ่งบริเวณสารานี้นี่เป็นที่โล่งนะคุณผู้ชม
จะมีลูกกงประตูเหล็กดัดที่ล็อกกุญแจเอาไว้
ครับก็คาดว่าคนร้ายน่าจะมุดเข้ามาตามช่อง
มันจะเป็นช่องซี่เหล็กของประตูใช่ไหมก็คงมุดเข้ามาค่ะ
ดูสิพยายามขนาดนี้นะ เจ้าอาวาสก็เลยอยากจะฝากถึงผู้ก่อเหตุ ยังไง
บอกว่าถ้าเดือดร้อนหรือขัดสนอะไรมามาคุยกับหลวงพ่อดี
อะไรที่หลวงพ่อจะช่วยได้ก็จะช่วยไม่อยากให้ทำแบบนี้
มันเป็นสิ่งไม่ดีนะ โอ้หลวงพ่อท่านยังเมตตานะ
จริงท่านบอกเลยมันเป็นบาปเป็นกรรมแบบนี้ก็ตกนรกนี่ยังไงเลยล่ะ
หลังจากนี้ก็คงจะให้พระลูกวัดหรือว่าญาติโยม
ขับรถมานอนเฝ้าทรัพย์สินในสาราการประเรียน
กลัวว่าจะมีการเกิดเหตุคนร้ายเข้ามาขโมยของไปอีก

และเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน
สพเมืองอุดรธานีก็ออกสืบสวนหาข่าว
และแกะรอยจากภาพวงจรปิดตามเส้นทางต่างนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีต่อไปอย่างแน่นอน